มันเป็นธีมลูกทุ่งแล้วลูกทุ่งสาวสุดแซ่บกระแตอาสยามเนี่ย
เมื่อวานนี้ก็ควงแขนน้องสาวกระต่ายมาจัดโชว์แบบเต็มที่
เต้นสู้สายน้ำฉาดฉ่ำเท่าไหร่ฉันก็ไม่กลัวจ้า
สาดมาเลยจ้าแบบนี้นะแต่ว่ามันมีช็อตนึง
คือเต็มที่ไปหน่อยไงกระแตเผลอลื่นล้มเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ
เดี๋ยวก็ใกล้แล้วนี่ตอนนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้คือล้มเหรอนึกว่าเป็นท่าที่เขาแบบเต้นแบบบรูสลงไป
อันนี้ไม่เลยจ้ะล้มตึ้งลงไปเลยนะคะเออคุณผู้ชมเราก็เลยแบบว่า
แต่ว่าสปีริตสุดยอดนะคะก็ลุกขึ้นมาแดนส์ต่อค่ะ
พร้อมกองทัพแดนเซอร์แบบแน่นเวอร์เลย
แล้วนี่พอหลังจบคอนเสิร์ตบันเทิงไทยรัฐก็เลยขอไปสอบถามอาการกระแตซะหน่อยว่าเออเจ็บหรือเปล่านะคะ
เต้นเต็มที่ขนาดนี้เพื่อแฟนเพลงทุกคนกระแตบอกว่าอย่างนั้นนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ดูบาดแผลคิดว่าน่าจะล้าวคือวันนี้โชคดีไม่ไม่หล่นขาเว้ย
แต่ถ้าหล่นขานะคือกระดูกคือเจ็บแต่ว่าถ้าคือข้างหลังอะจุกยอมรับว่าแบบบึกคือจุก
แต่หนูโชคดีคือหนูฐานแน่นคือเป็นแข็งแรงหน่อยเป็นนักกีฬาหน่อยแต่ก็ปวดนะ
การที่เราจะคุมตัวเองให้เต้นเบาตลอดหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันยากมากเลยพี่นึกออกใช่ไหม
แล้วพอเวลาหนูแบบเคยเต้นแรงอะ feeling มัน
ร่างกายมันเคยจำมันเคยจำว่าท่านี้ฉันจะต้องสะบัด

น่าเอ็นดูทำเพื่อคุณผู้ชมจริงนะคะ

ไปเจอคุณแม่น้ำหวานนะคะ
ซึ่งดอดมาเชียร์ลูกสาวหลังเวทีด้วย

ก็เลยขอถือโอกาสนะมาสัมภาษณ์สักหน่อยละกัน
ขอเปิดใจถึงความสัมพันธ์แม่ลูกนะคะ
เพราะว่าหลายคนไม่รู้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค

ก็ประกาศห่วงลูกทั้งสี่คนสุดไปเลยจ้
คือจริงแล้วครอบครัวเราเนี่ย

เพราะว่าส่วนใหญ่ทุกปีคอนเสิร์ตสงกราน

เพื่อที่แบบล้างเขาเรียกว่าลดน้ำดำหัว

ไหว้พระที่ไหนก็ไม่เท่ากับกราบพระในบ้านค่ะ
อันนี้เรื่องจริงค่ะดูแลคุณแม่
แล้วพวกเราก็ดูแลครอบครัวอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว
ทุกวันนี้รับเงินมาได้งานได้อะไรมาก็คุณแม่ดูแล
แม่ห่วงไหมคะลูกสี่คนเลยเนี่ยห่วงไหม
ห่วงค่ะทั้งห่วงแล้วก็เป็นห่วงประกาศเลย ห่วงนะห่วงห่วงห่วง ประกาศเลย ไม่ต้องห่วงแล้วอย่างนี้หายังไม่ได้อยู่แล้ว เป็นครอบครัว
สนุกสนานมากเลยนะ เราให้คุณพ่อคุณแม่กลับไปเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะได้เติบคืนมาเท่า
ใช่ค่ะเป็นภาพที่น่ารักนะจากงานคัลเลอร์